วงกันออกสื่อขนาดนี้คุณใครจะไม่อิจฉาใครจะไม่ตาร้อนล่ะ

แต่ว่ายังไงรู้ไหมสวยขนาดนี้ยังโดนบูลลี่
โดนแบบโซเชียลบูลลี่ว่าโอ๊ยไม่สวยบ้างแหละไม่เหมาะกับอนันดาอย่างนู้นอย่างนี้บ้างนะคะ
ซึ่งอนันดาเขาบอกว่าจริงแฟนเขาคุณนัทนิชาเนี่ยนะโนแคโนสนนะคะ
แล้วก็บอกว่าจริงเขาก็เข้าใจเขาก็พร้อมจะปรับตัวว่าเออคบกับดารา
แล้วดาราดังด้วยอย่างอนันดาเนี่ยมันก็ต้องมีข่าวคนเมาส์อะไรอย่างนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ส่วนข่าวดีที่หลายคนลุ้นว่าเอ๊ะจะสละโสดหรือยังคะหนุ่มอนันดา
อะว่ายังไงไปถามกันตรงเลยดีกว่าจ้ะ
เขาเลิกแล้วเขาก็รู้ว่ามันไม่ได้มีประโยชน์ที่จะไปแบบเป็นโรคจิตกับสิ่งที่เราคุมไม่ได้
แล้วเขาก็เหมือนทำใจได้ว่านี่ก็คือส่วนหนึ่งของการที่มีผมเป็นแฟน
โทษทีนะ

ก็คนนี้คือใช่ใช้คำว่าแม่ของลูกเลยเพราะว่าเราทั้งคู่ไม่ได้เราไม่ได้ซีเรียสเรื่อง การมีลูก
แล้วก็ถ้าให้พูดตรงเนี่ยคือไม่ได้เป็นเป้าหมายของเราทั้งคู่เลยครับ
คนนี้แหละแม่ของลูกคุณดูสิ
ทำไมคุณต้องย้ำให้ดิฉันฟัง
หลายคนสาวหลายคนเป็นเหมือนคุณแต่ว่าจริงๆไม่ต้องไปบูลลี่หรอกคืออนันดาเขาก็เลือกคนที่ดีที่สุดสำหรับตัวเขาแล้วแล้วทั้ง
ก็รักกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอาจริงนะเรื่องหน้าตาฐานะอะไรต่าง
มันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับความรักของคนสองคนหรอก
แต่ว่าต้องเป็นผู้หญิงแบบนี้แหละถึงคบกับอนันดาได้
ใครบอกไม่สวยสวยนะมีสไตล์มีสมองมีความคิดดีดี

เชียร์ เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีดิฉันว่าเร็วๆนี้แน่นอนแม่ของลูกแล้วนี่นะ